สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะอยู่กับขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่าข่าวแรกของเราความบันเทิงของเรานะคะ

แต่ว่าข่าวแรกวันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
มีมาเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของณเดชน์นะคะ
แล้วก็คุณแม่แก้วนั่นเองนะคะที่จะบอกว่าหลายคนคิดกันอยู่ว่าทริปวันปีใหม่ที่ผ่านมานี้นะคะ
ทำไมไม่มียายาไปร่วมทริปด้วยนั่นเอง ต้องออกมาชี้แจงกันเลย
ออกมาชี้แจงไม่ใช่หลายคนออกมาชี้แจงหลายคนอยากฟังคำชี้แจง
เพราะว่าเห็นภาพพระเอกสุดฮอตณเดชน์คุกิมิยะพาคุณแม่แก้วแพ็คกระเป๋าตามไปตะลุยหิมะกับครอบครัวของหน่อยบุษกรและเคนธีรเดชค่ะ
พาลูกชายไปท้าลมหนาวสุดคั่วเลยแถมโพสต์ภาพโพสต์คลิปให้แฟนคลับได้เห็นผ่านอินสตราแกรม
ได้เห็นช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ไปด้วยกัน แต่ว่าแฟนคลับ เอ็น วาย ที่รอลุ้นอยู่ว่าทริปปีใหม่เนี่ยจะได้เห็นสาวยาย่าไปด้วยหรือเปล่าไม่ต้องสงสัยค่ะ เพราะว่าคราวนี้
แม่แก้วก็ออกโรงมาเองเลยนะคะชี้แจงให้แฟนคลับเอาแบบไม่ให้คุณเคืองใจกันแบบคาใจ กันว่าเอ๊ะทำไมยาย่าไม่มาด้วยก็เลยเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรลงในอินสตาแกรมให้หายข้องใจกันค่ะเออ ค่ะ
บอกว่าที่ไม่เห็นครอบครัวของยาย่าเนี่ยเพราะว่าคุณแม่ปลานะคะคุณแม่ของน้องยาย่าเนี่ย
ไม่สามารถเดินทางได้ก็เลยต้องยกเลิกตัวไปค่ะ
แต่ในเรื่องของบ้านพักเรื่องรถที่ถูกจองเอาไว้ล่วงหน้าแล้วราคาค่อนข้างสูงเนี่ย
ณเดชน์ก็เลยจำเป็นต้องไปตามกำหนดการเดิมนั่นเอง
และทุกคนก็เลยเลือกสิ่งที่เห็นว่าเหมาะสมแล้วแหละ
เพราะว่าทริปนี้เนี่ยเตรียมการกันมานานมาก
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยการขอพรให้แม่ปลาเนี่ยหายวันหายคืนด้วยนั่นเองล่ะค่ะ
ถึงว่าจะไม่ได้ไปทริปต่างประเทศด้วยกัน
แต่ว่าก็ยังมีทริปหวานอีกหลายทริปที่จะรอครอบครัวสองครอบครัวนี้อยู่นั่นเองนะคะ
บรรยากาศนี่มันหนาวเนี่ยเข้ากับช่วงปีใหม่แบบนี้จริงนะคุณผู้ชมค่ะ